อีกไม่กี่วันวันศุกร์นี้ ตำรวจบอกว่าจะ สรุปแล้วนะ
จะปิดคดีแล้วนะสำหรับการเสียชีวิตของคุณแตงโม
มีแนวทางออกมาย้ำนะครับว่าเป็นแนวทาง
ว่าอาจจะเป็นอุบัติเหตุแหละนะฮะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร
วันนี้นะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญครับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ในฐานะโฆษกคดีนี้นะฮะ คือไปประชุมในช่วงบ่ายครับ
กับทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วอีก สองสาม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแหละนะฮะประชุมกัน
เพื่อมารายงานความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวน
แล้วก็คาดว่าจะเป็นการประชุมนัดสุดท้าย
ท่านให้แนวทางการสรุปคดีดังกล่าว
หลังจากสืบสวนสอบสวนจนคลายข้อสงสัยได้ทั้งหมดแล้ว
รวมถึงประเด็นที่นายโรเบิร์ตเนี่ย
เขามีน้องชายอายุห่างกันสี่ปีแล้วหน้าเหมือนกัน

อยากให้สังคมสบายใจได้ว่าไม่มีการใช้ตัวแทน
ยืนยันว่าเป็นผู้ต้องหาตัวจริง
เนื่องจากโรเบิร์ตเขาไปทอผมมาฮะ
ไปทอผมมาซึ่งการที่โรเบิร์ตปฏิเสธไม่ให้เก็บเส้นผมเนี่ย
ตำรวจบอกดีแล้วถูกแล้วเพราะมันไม่ใช่เส้นผมแท้ของเขา
ส่วนการสอบปากคำนะครับได้สอบปากคำพยานไปแล้ว
กว่าเจ็ดสิบเอ็ดปากนะครับ
คุณผู้ชมครับมีรายงานกันว่าการสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
แตงโมพนักงานสอบสวนจะสรุปว่า
ผู้ต้องหาคือในปอและโรเบิร์ตขับเรือประมาท
เป็นเหตุให้คุณแตงโมตกน้ำเสียชีวิต
ส่วนกรณีที่อ้างว่าไปปัสสาวะแล้วตกน้ำเนี่ย
เป็นแค่การสอบสวนประกอบรูปคดี
เนื่องจากสอบแล้วพบว่าคุณแตงโมตกน้ำหลังจากไปวนเรือกลับมา
โดยตกจากทางด้านซ้ายของเรือแล้วคาดว่าพนักงานสอบสวนจะสรุป
แล้วก็แถลงปิดคดีในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ฮะ

แต่ว่าก่อนที่จะแถลงปิดคดีเนี่ยตำรวจบอกว่าก็จะแถลงทุกวัน
สำหรับคนที่ติดตามความคืบหน้าในคดีนี้

ผู้สื่อข่าวเรากำลังติดตามเรื่องนี้อยู่